กลับมาเบรกนี้ค่ะไปดูน้องไข่มุกรุ่งรัฐกันหน่อยดีกว่านะคะ
สำหรับนักร้องสาวเสียงดีคนนี้เธอมีความสามารถหลากหลายนะ
เล่นละครก็ได้ล่าสุดก็เป็นนางเอกด้วย
หลายคนก็ว่าเออจะไปเป็นนางเอกแล้วจะลืมวงการเพลงหรือเปล่านะคะ
ไม่ต้องกลัวค่ะไข่มุกเข้ามาปล่อยซิงเกิ้ลใหม่แล้วนะคะ
ที่มีชื่อว่าถ้าเธอฟังอยู่ค่ะแล้วก็เพลงนี้มีความพิเศษด้วย
แล้วก็น้องไข่มุกบอกเลยว่ายังไงก็ไม่ทิ้งงานเพลงแน่นอนค่ะ
แม้ว่ากระแสแฟนคลับเนี่ยจะชื่นชมผลงานการแสดงของเธอมากกว่าก็ตาม

ยังร้องเพลงอยู่ทุกวันนะคะก็ยังมีงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
ยังจ้างได้นะคะทุกคนก็ยังถือว่าไม่ได้ติดใจแต่แต่เล่นได้ค่ะ
ก็ยังอยากเล่นอยู่ค่ะ หัวใจโหว่างมากเลยค่ะ
ก็ โสดค่ะเพิ่งจะแบบว่า เพิ่งจะโสดได้สักสองสามเดือนได้
ไม่ได้เข็ดกับความรักมันแค่เข็ดกับคนคนเดิมมากกว่า
เราแค่ไม่กลับไปอีกไม่ได้ไปเกลียดหรือไปอะไรเขา
ค่ะก็ ไม่มีกันในชีวิตจะดีกว่า